คือเหมือนจะจบไปแล้วแต่ว่าที่ไทยยังมีควันหลงนะคุณเขียนมาสอน
ใช่ค่ะก็ในโลกโซเชียลก็ได้พูดถึงชุดราตรี

อาซาว่านี่ทำมาสามปีแล้วตั้งแต่ปีน้องแน็ต
ปีน้องน้ำตาลแล้วก็มาปีมาริยาเนี่ยค่ะว่ามันเป็นสาเหตุ
ทำให้น้องไม่มั่นใจแล้วก็ตอบคำถามไม่ได้
เราก้าวข้ามความสวยความงาม
ก้าวข้ามเรื่องคำตอบจากคำถามที่ได้

วันนี้อยู่ที่กระแสเรื่องของเอ๊ะเป็นเพราะชุดหรือเปล่า

จากกระแสในโลกโซเทียลนี่แหละทำให้พี่หมูอาซาว่าเนี่ย
บอกเลยว่าเลิกทำชุดราตรีสำหรับการประกวดนางงามแล้ว

ชุดนี้ที่มาริยาภูลเลิศลาบ
ตัวแทนสาวงามจากไทยใส่ในช่วงรอบห้าคนสุดท้าย
นี่ฮะ

จารณ์กันอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียลนะครับ
ประเด็นเรื่องของชุดเป็นสีน้ำเงินกำมะหยี่
บางทีดูก็ออกจากสีดำด้วยซ้ำเนี่ยมัน

ค่ะบ้างก็บอกว่าสีกลืนไปกับฉากเกินไปไหม
บ้างก็บอกว่าโป๊เกินไปไหม
ก็บอกว่าแบบมันเดิมก็คล้ายกับของน้องน้ำตาล
กับน้อง แน็ตปีก่อนไม่เห็นแตกต่างอะไร มาก ครับ อืม
แล้วก็นี่ฮะผู้ชายที่มีหนวดเนี่ยครับ
ท่านคงรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับก็คือคุณหมูอาซาว่า
ซึ่งเป็นดีไซเนอร์ชื่อดังของเมืองไทยนะครับ
หรือว่าคุณพลพัฒน์อัศวประภา

ตัวแทนสาวไทยสวมใส่นะครับ
ก็มีทั้งโป๊เกินไปหรือว่าการออกแบบที่
ที่มันน่าจะทำให้ น้องมาริยาเนี่ยขาดความมั่นใจ
สมาธิในการตอบคำถาม
เขาว่าอย่างนั้นนะเขาว่าอย่างนั้นเพราะโยงไปถึง

ใช่ค่ะวันที่แถลงกับสื่อมวลชนว่านี่ล่ะ
คือชุดราตรีที่น้องมาริยาจะใส่ในการประกวด
ที่มีการแถลงข่าวกับสื่อที่เมืองไทยเนี่ย
ช่วงหน้าอกเขาจะมีผ้าบางสีเทาฟ้าค่ะ
ปิดเอาไว้แต่พอวันประกวดจริงเนี่ย
คือมันเหมือนเปิดหมดเลยไงแต่จริงแล้วพี่หมูอาซาว่า

คือจริงมันมีผ้าแบบบางมากเป็นสีเนื้ออยู่อะค่ะคุณภาคภูมิ นะครับ
จริงมันมีแบบเหมือนคอยกระชับเอาไว้ให้
คือตอนที่เดินสิบคนเนี่ยก็ใช้ชุดเดียวกับห้าคน
ตอนเดินสิบคนเนี่ยจะเป็นช่วงที่เดินมาแล้วยังไม่ได้มีสายสะพายที่บังอยู่
แต่พอห้าคนเนี่ยจะมีสายสะพายบัง
ช่วงนั้นจะเห็นชัด
แต่คุณหมูอัศว่ายืนยันว่ามีผ้าบางบังอยู่
เป็นเหมือนซีทรูสีเนื้อเนื้อเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะครับ
คือคุณหมูเนี่ยเขาก็บอกว่า
คือเขาก็ตั้งใจทำให้สะท้อนถึงความเป็นไทยประยุกต์ให้ดูมีความแตกต่าง
เหมือนกับนางงามคนอื่นในเวทีประกวดนางงามจักรวาล
คุณหมูนี่เขาเป็นนายกสมาคมแฟชั่นดีไซเนอร์กรุงเทพนะคะ
ทำงานด้านแวดวงแฟชั่นมา แปดเก้า ปีแล้ว

ในไทยรัฐออนไลน์นี่แหละคุณผู้ชมลองไปเปิดดูได้
พาดหัวเลยว่าหึงจากหลังเวที
นี่ค่ะคือไปคุยกับช่างภาพในเวทีประกวดนางงามจักรวาลในปีนี้นะคะ
ช่างภาพบอกเลยว่าเชียร์น้องมาริยากันหมดเลยนะ
คือช่างภาพเห็นความโดดเด่นความสง่างาม
บุคลิกภาพที่ดีมากของน้องมาริยาแต่เขาถ่ายภาพเหล่านี้
เขาบอกว่าลองสังเกตดูดีภาพเหล่านี้ที่เขาถ่าย
สะท้อนให้เห็นถึงสีหน้าที่ไม่มั่นใจของน้อง

แล้วที่คุณหมูบอกว่ามันมีผ้าบังอะ

มันก็ดูลำบากนะมันอาจจะมีก็ได้ เนี่ยค่ะ
ช่างภาพเขาเลยวิเคราะห์บอกว่านี่น่าจะเป็นสาเหตุ
ที่ทำให้น้องไม่มั่นใจ
อย่างเต็มที่อะไรแบบเนี้ยค่ะ อืม อ่าขวามือที่มีลูก ศรชี้คือภาพวันที่ ค่ะ
ลองใส่ชุดแล้วก็แถลงข่าวก่อนที่จะเดินทางไปประกวด
อืมว่าชุดนี้แหละจะเป็นชุดในรอบชุดราตรีนะอ่า
แล้วนอกจากช่างภาพที่เขาทำงานกับเวทีนี้นะคะ ก็มีเพื่อนนางงามครับ
เชียร์น้องมาริยาของเราเขาบอกว่าก่อนที่น้องจะเดินออกมาเนี่ย
เครียดมากพอใส่ชุดนี้แล้วเครียดเหมือนจะร้องไห้
แล้วก็ทำหน้าเหมือนถูกกดดันนะคะเวลาเดินในรอบนี้ก็เลยดูเหมือน
ไม่มีพลังไม่สดใสเท่าไหร่แต่นี่ก็เป็นเพียงมุมมองหนึ่งนะคะ
ของช่างภาพแล้วก็เพื่อนนางงามเท่านั้นนะคะทีนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นเหมือนว่า
ชุดราตรีตกเป็นจำเลยนะคุณ ภาคภูมิสำหรับ การประกวดในครั้งนี้นะคะครับ นั่นน่ะสิ
ก็อย่างที่บอกว่าคุณหมูก็ยืนยันว่ามันมีซีทรูเป็นภาพบางอยู่จริงค่ะ
คุณผู้ชมก็ช่วยลองสังเกตดูเอาหน่อยนะคะก็เป็นอีกชั้นหนึ่ง ครับ
แต่ว่าวันที่แถลงข่าวที่เมืองไทยมันไม่ได้เป็นสีเนื้อมันเป็นสีฟ้าๆเทาๆเลยนะคะ
มันเห็นชัดกว่า มันเห็นชัดกว่ามันจะเห็นเป็นแบบผ้าอีกชิ้นหนึ่งเลยอะค่ะ อืม อืม
อ่าก็แต่ว่าอีกบางฝั่งเขาก็มองว่าแหมมันก็จะมาโทษเอาชุดเสียทีเดียวมันจะได้หรือเปล่าล่ะ
นั่นน่ะสิ มันมีองค์ประกอบอื่นอีกตั้งเยอะแยะไปหมด
ถ้าพูดถึงว่าเรื่องชุดแล้วน้องเขาไม่มั่นใจน้องเขาไม่แฮปปี้เนี่ยลองฟังเสียงน้องเขา
เพราะว่าช่วงก่อนขึ้นเวทีประกวดรอบสุดท้ายเนี่ยมาริยาได้พูดถึงชุดราตรีชุดนี้เอาไว้ครับ
อืมก็ชุดวันนี้นะคะของมาริยามีจะมีชุดว่ายน้ำชุดหนึ่ง
สีก็เป็นสีโปรดของเรียแล้วค่ะ ก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไง
ไม่เหมือน prelim นะคะ แล้วก็ชุดราตรีก็คิดว่าหลายคนน่าจะเห็นแล้ว
แต่ว่าชุดนี้แพรวซาบ้าตัดให้

ก็ก็ไม่ได้ฟังแล้วรู้สึกว่าเขาไม่แฮปปี้ ค่ะแต่ว่าจากกระแสดราม่าในโลกโซเชียลนะคะ
คุณผู้ชมคะทำให้ล่าสุดคุณหมูพลพัฒน์หรือว่าหมูอาซาว่าให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร
ฮาเปอร์สบาซา ประกาศยุติการเป็นผู้ออกแบบชุดราตรีให้กับ
พูดได้น่าสนใจนะคะคุณหมูเขาให้สัมภาษณ์สื่อหลายสื่อเหมือนกัน
เรื่องของชุดราตรีเนี่ยตั้งแต่เป็นกระแสดราม่า
คุณหมูเขาบอกว่าก็ต้องมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ
จะทำให้ทุกคนชอบมันเป็นไปไม่ได้
เข้าใจว่าแฟนนางงามหวังในตัวมาริยามาก
แต่การแข่งขันมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดา

แต่ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะทำได้ไม่ดีกว่าเรา ครับ
เราทำดีแล้วคนอื่นเขาอาจจะทำได้ดียิ่งกว่า
ตรงนี้การแข่งขันมันก็ต้องมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติ

ก็ถือว่าน่าจะจบได้นะเรื่องนี้นะ
เดี๋ยวไปดูความเห็นที่ให้กำลังใจกันดีกว่านะครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคอสช.
ได้กล่าวชื่นชมมาริยาที่เข้ารอบห้าคนสุดท้าย
เอกประยุทธ์บอกว่าแม้จะไม่ได้รับรางวัลจากการประกวด
แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์สำคัญ
เพราะได้เข้ารอบลึกขนาดนี้
และได้ทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนคนไทย
เผยแพร่วัฒนธรรมที่สวยงามของชาติ

แต่ว่าการประกวดครั้งต่อไป
เราก็เลือกคนสวยไปเป็นตัวแทนของไทยแบบนี้อีก

ส่วนรัฐบาลจะเชิญให้มาริยามาเป็นพรีเซนเตอร์

คือภาคเอกชนก็คงจะเชิญไปเยอะแล้วล่ะ

คือไม่ว่าจะที่เท่าไหร่อะก็ยินดีเสมอเพราะเราเป็นคนไทย ที่แสดงถึงวัฒนธรรมความงดงามการแต่งกายของเราถือว่าเข้ามาถึงรอบลึกแล้วล่ะนะ เขาจะคม
มีมีมีคนที่เอาเข้ามาเขาเรียกอะไรเป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้วนะรัฐบาลคงไม่รู้จะรัฐบาลไม่ได้ทำเรื่องเหล่านี้นี่นะ
ก็เดี๋ยวก็สนับสนุนให้ให้ภาคธุรกิจเอกชนอะไรเขาดำเนินการนะ เดี๋ยวรอดอกเขาดู